คุณใบตองคุณยังจำข่าวเมาส์มอยที่เขาบอกว่า
น้องเมียแอบชอบพี่เขยได้ไหม

นานาอุ้ยครอบครัวนั้นครอบครัวนี้

คนที่เขาโดนเมาส์มาหนักก็คือครอบครัวของหนุ่มป๊อกพัศรกรนั่นแหละ
สามีของสาวมากกี้กับสาวมาริน่าค่ะ

ซึ่งถึงแม้คู่สามีภรรยาจะออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่ใช่ครอบครัวของตนนะคะ
พร้อมกับบอกว่าสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาทุกคนสนิทกันเป็นปกติ

ชัดเจนขนาดนี้ชาวเน็ตบางกลุ่มยังไม่หายข้องใจ

ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐค่ะมีโอกาสเจอคุณแม่เหน่งอรศรี
คุณแม่ของสาวมากกี้แล้วก็มารีน่านี่แหละ
เลยขอถามชัดอีกสักครั้งนะคะ
คุณแม่เน่งค่ะยืนยันว่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวนั้น

คนที่เปิดประเด็นอากุศลกับครอบครัวของลูกฉันนะนะ

แค่คิดเนี่ยก็บาปแล้ว
เป็นประเด็นที่ตลกมากเลยอะ คือพวกเราคิดว่าแค่คิดอย่างนี้เนี่ยก็บาปแล้ว
พวกเราสนิทกันมากแม่คิดว่าเรื่องที่ไม่มีมูลเนี่ยเราไม่สมควร
การพูดถึงคนในแง่ไม่ดีอย่าไปพูด มันเป็นบาป
พวกแม่ไม่ต้องให้กำลังใจอะไรกันเลย เพราะว่าพวกเรารู้กันอยู่แล้วกับขำกับตลกต่างหาก
อยากจะถามตัวต้นตอคิดได้ยังไงนะคะแค่คิดก็บาปแล้วลูก แล้ววันนี้อะไรนะคะ
แค่คิดก็บาปแล้วแม่บอกแบบเรียบนะแต่เจ็บจี๊ดนะจริง

ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกเขยค่ะอย่างคุณป๊อกภัสรกรนะคะที่อายุครบสามสิบสี่ปีแล้วค่ะ
คือคุณมากกี้เนี่ยเขานอนป่วยเออแล้วก็แคปชั่นบอกว่าปีนี้ฉลองวันเกิดที่โรงพยาบาลเพราะมากกี้อาหารเป็นพิษจ้า
ส่วนนักแสดงสาวก็โพสต์ภาพขอบคุณคุณสามีที่คอยดูแลไม่ห่างเลย

จริงนะคู่นี้เขาหวานกันแบบเสมอต้นเสมอปลายนะยังไงก็ให้คุณมากกี้หายไวเนาะ